ภาพยนตร์น่าจับตามองเหมือนกันเรื่องนี้
ชื่อเรื่องว่าปั๊มน้ำมัน

เขาเขียนมาอย่างนี้ชื่อปั๊มน้ำมัน

เคยได้เข้าฉายในเทศกาลหนังปูซานมาแล้ว
ส่วนตอนนี้จะเข้าฉายในไทยแล้วด้วยไปติดตามกันค่ะ

จะบ้าเหรอไม่เอา ร

นี่เราคบกันมาตั้งห้าปีเก้าเดือนแล้วนะ

นี่แหละค่ะคือภาพยนตร์ปั๊มน้ำมัน

ของผู้กำกับดอกไม้เหล็กก๊อฟธันวาริน
โดนใจจนถูกเลือกให้ไปฉายในเทศกาล
ภาพยนตร์นานาชาติปูซานประเทศเกาหลีใต้มาแล้ว
เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ล่าสุดก็ได้เลิกเปิดฉายรอบสื่อมวลชน
ในประเทศไทยไปเมื่อค่ำวานที่ผ่านมาค่ะ
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แห้งแรงห่างไกลความเจริญค่ะ
มีเจ้าของปั๊มเป็นชายหนุ่มหล่อมาก
รับบทโดยหนุ่มปั้นจันปรมะค่ะ
ซึ่งเขาก็อาศัยอยู่คนเดียวเพื่อรอคอยนก
ตัวละครที่รับบทโดยหนูจ๋านั่นเองค่ะ
คนรักที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

ระหว่างนั้นก็มีเจ๊มัดอีกหนึ่งตัวละคร

ที่คอยมาเที่ยวหาเที่ยวคือกับหนุ่มมั่นนี่แหละค่ะ
ส่วนฝนค่ะรับบทโดยแม็กกี้อาภา

เอามาคุยกับมั่นอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกัน
ซึ่งทั้งหมดใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้
ไปเรื่อยภายใต้โซโลแกนที่ว่า

การรอคอยใครสักคนก็เช่นกัน
โดยผู้กำกับค่ะเขาการันตีว่าหนังเรื่องนี้

ปลดล็อกเรื่องราวความรักอย่างไร
สามารถไปหาคำตอบกันได้ แปด ธันวาคมนี้

เป็นหนังเรื่องที่รักที่สุดในชีวิตเลยนะฮะเรื่องนี้
ก็ตั้งใจถ่ายทอดให้ดีที่สุดมาก
เพราะว่าก็เป็นมุมมองความรักที่เราคิดว่า

แล้วก็เคยมีประสบการณ์ความรักแบบนี้มาก่อนแน่นอน
สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

มีเนื้อหาที่สะท้อนปัญหาสังคมบางอย่าง
ก็ไม่ได้ทำหนังที่บันเทิงอย่างเดียว
ก็มีเขาเรียกว่ามีการสะท้อนปัญหาสังคม

จะเข้าโรงตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไป
ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจไปดู

ให้เราได้ก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะแล้วคุณจะ